ตัวอยู่วันนี้เป็นอะไรคะ วันนี้หนูเป็นอะไรคะ
เป็นรถสู อะไร

น้องมายูโตขึ้นอยากเป็นนางงามไหมคะ?

นางขุบ ม้ายูนิคอร์นม้ายูนิคอร์นป่ะ หันไปทางนู้นหันไปทางนู้นเวลาพูดกับคุณ
ผู้ชม คืออะไรไม่รู้ว่านางขุบอะ
นางขุบพ่อยังไม่รู้เลยอะแล้วป้าจะรู้ได้ไง
อ๋ออย่าเป็นมังคุด มังคู
มังคุดเหรอ อยากเป็นมังคุด

มาอยู่คุยกับใครอยู่ ไปไปอยู่ไปนั่งนู่นไปอยู่เยอะไปละไปไป ไปนั่งนู่นไป เร็วไปจะอ่านข่าว ฮะ หรืออยากเป็นเต่างอย
หนูทำยู

อยู่เร็ว
เลิกถ่ายก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนหรอก มาอยู่ อายเขา มาอยู่สงกรานต์
ดูไปไปไป ไปไป เอาไปเรื่องแรกนะฮะ
เมาให้แซ่ดม่ายสาวเคยปีนต้นงิ้ว
มีไฮโซขายขนมจีบเปย์ไม่ยั้ง
กลายเป็นเผือกร้อนนะครับที่ชาวเน็ตนั้นฝึกสมองประลองปัญญากันอีกแล้ว

สำหรับปริศนาของเจ๊มอยร้อยแปดนะครับ
มีม่ายสาวนะฮะมีหนุ่มไฮโซแล้วก็มาขายขายขนมจีบ
แต่ว่าหนุ่มไฮโซคนนี้เนี่ยเขามีภรรยาอยู่แล้ว
โดยบอกใบ้มาว่าม่ายสาวคนนี้เนี่ยเริ่มมีงานประปราย

เรื่องความรักก็ถือว่าเธออภัพจัดเกิดมาสวยแต่หาสามีไม่ได้
หลังจากกลายเป็นม่ายชีวิตก็เหมือนจะแฮปปี้
แต่ความจริงแล้วแค่สร้างภาพเพื่อกลบเกลื่อนให้ผัวเก่า
นี่นะฮะ เห็นประมาณว่าไม่มีไม่มีมึงเนี่ยกูก็อยู่ได้ว่างั้น
นี่นะฮะโดยมีสายเล่ามาบอกว่าตอนนี้เนี่ยม่ายสาวเนี่ย
กำลังคั่วอยู่กับเพื่อนของตัวเองซึ่งเหมือนจะรวยแต่ก็ไม่เชิง
เพราะผัวเก่าม่ายสาวรวยกว่านะฮะอย่างไรก็ตามนะครับ
ผู้คนนี้คือผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะเรื่องการเปรย์ไม่เป็นสองรองใคร
แล้วก็ต้องคิดไกลอยากได้ดาราสาวมาเป็นเมียอีกคนนึง
เป็นม่ายเนี่ยนะ อ่าว่างั้นนะฮะทุกวันนี้นะครับ
หนุ่มไฮโซตามม่ายสาวเป็นว่าเล่นกระเป๋าไหนเขาว่าดี
แบรนด์เนมไหนอะไรกำลังฮิตหีก็ซื้อเปย์ให้กับม่ายสาวคนนี้นะครับ
แต่ว่าม่ายสาวก็ยังรีราเล่นตัวอยู่เพราะรู้ทั้งรู้ว่าผู้นั้นมีเมียอยู่แล้ว

บทจะกลับไปปีนต้นงิ้วเหมือนตอนสาวก็กลัวสังคมจะรังเกียจอีก
ทุกวันนี้ม่ายสาวเลยหลบซ่อนแอบหลอกกินไปก่อน
เหมือนสุภาษิตที่ว่าผู้หมดเป็นแสนแต่แขนไม่ได้จับ นี่ พี่เหมียวทำไมคนทำทำตัวอย่างนี้นะคุณแม่ คุณแม่ถือเป็นไม้ไหม ไม่ ไม่ ไม่สาวนี่ใคร ที่ล้างมือในอ่างทองคำไปแล้ว
ไม่สาวแล้วก็เลิกกับสามีแล้วเลิกกับสามีแล้วคบ

ไม่เขียนแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เขียนแล้ว อย่าได้รู้อีกต่อไปเลย

รู้อะไรอีกต่อไปเลย

หนุกแล้วด้วยช่วยไม่ได้

ฉันต้องการให้มีความอ้อนวอน

อยากรู้ว่าอะไรมันไม่ใช่บ้าง

วันนี้ที่พูดมาก่อนเข้ารายการเนี่ย

ลิเดียนี่นะคะก็ตกใจมากเลยค่ะ

โพสต์ภาพหวานที่คู่กับสามี

เมื่อสามีสุดหล่อเนี่ยบอกว่า

เรื่องที่เธอเล่านะแต่ว่ามันเป็นภาพสุดสยิวที่เธอโพสต์นี่นั่นเนนางท้องอยู่นะ น่าใส่

อ๋อนี่ไงภาพนี้เหรอคะคุณพี่
โดยแยกออกเป็นภาพเธอแล้วก็สามีเนี่ยสามภาพ
ลีเดียแล้วมืออยู่ที่ไหนนะ

แล้วก็มีภาพเดียวของเธอเนี่ยสองภาพ

ก็คือก็เป็นลูกโป่งลูกโป่งอยู่ในท้อง
ตอนให้นมลูกคนแรกเสร็จแล้วมันฟีบแฟบก็หัวเราะ

ผัวเขาล้อว่า

จะคอยดูว่ารอบนี้เนี่ยจะชื่อเล่นอะไรดี

แต่ภาพนั้นไม่ได้น่ากลัวอะไรนี่

นี้มีลูกชายไปแล้วมีลูกสาวเถอะ

อีกเรื่องหนึ่งอันนี้นะคะเราก็ติดตามลูกสาวคุณปอ
ที่ตัวเล็กวิ่งยังพูดไม่ได้เลยนะฮะตอนที่เห็นกันครั้งแรกนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยเกิดเรื่องที่ทำให้แม่โบแวนด้าถึงกับเจ็บแล้วก็จุกไม่น้อย
ลูกสาวสุธิรักน้องมะลิพาขวัญสหวงขอให้แม่อัดคลิปส่งเสียงให้พ่อปอที
คือแม่โบเนี่ยเขาจะบอกลูกทุกครั้งนะทุกปีเนี่ยเขาจะไหว้รูปพ่อ
แล้วก็ให้คุยกับพ่อในรูปเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าพ่อไปพ่อไปทำงานบนฟ้า
โบเขาจะบอกลูกอย่างนี้ตลอด
ตอนนี้เนี่ยเป็นคลิปน้องมะลิที่ถามพ่อปอว่า
เมื่อไหร่จะลงจากฟ้ามาหาอยากให้พ่อลงมา
พร้อมกับบอกรักพ่อเมื่อไหร่คุณพ่อจะลงมาคะ
หนูอยากให้คุณพ่อลงมาค่ะหนูรักคุณพ่อมากค่ะหนูรักพ่อมากค่ะ
ไปดูกัน เออมี คลิปด้วย ลองฟังครับ เมื่อไหร่คุณพ่อจะลงมาคะ หนูอยากให้คุณพ่อลงมาค่ะ หนูรักคุณพ่อมากค่ะ หนูรักพ่อมากค่ะ ไม่มี ภาพ ไหมคะเมื่อกี้ไม่มีภาพท่านผู้ชมเห็นภาพใช่ ไหม
ใช่ลูก ลูก พี่มะลิ พี่มะลิ

ใช่ไหม เล่น
อะไรบ้างนะลูก เล่นเกมที่ คิตตี้แล้วก็ไปเห็นเอลซ่ากับแอนนาที่ไอซ์สเก็ตกับพี่มาลี เล่นเกม เอออาหารไปทักพี่

แล้วพี่มะลิแต่งตัวยังไงวันนั้นคะ
ใส่กระโปรงป่ะ นี่ไง
ตอนนี้เนี่ยเหมือนโบเขาก็ตัดสินใจว่าจะพูดแล้ว
เพราะเขาบอกว่าแม่รู้ว่าหนูเข้มแข็งพอที่จะรับรู้

กอดกันและก็จะเลิกร้องพร้อมกัน

แล้วก็แท็กไปที่ปอทิศนะฮะ

มีคนเข้าไปแสดงความคิดถึงอะไรอยู่

ฟังแล้วจะร้องไห้เนอะ เออ เนอะแต่

แต่เขาก็ฉลาดนะเขาบอกว่าพ่อทำงานบนฟ้า

ใครอะ แม่โบ แม่โบเหมือนเบบีเลย

ของเบเบ้เนี่ยก็ชื่อโบเหมือนกัน

แม่ของพี่มะลิก็ชื่อแม่โบเหมือนกัน
คือคือหนูเนี่ยเวลา

ต้องอธิบายให้ฟังให้รู้เรื่องนะลูกนะ
เรื่องนะ ดูสิ อืม

ไม่ใช่เป็นชุดที่เราไม่ค่อยเอาขน

เป็นแบบว่าครูผู้ปกครอง
ไว้คอยแบบว่าตรวจตา

แม่แม่โบใช่ไหมเนี่ยบนภาพเนี่ย

จำพี่ ได้ไหม มายูมาเล่นกับน้าอ้ำหน่อยเร็วเหมือนไหม

มายูมาเล่นกับพี่อ้ำหน่อยเร็ว

เอาแล้วเอาแล้ว
รายการสดด้วยตัดออกไม่ได้ด้วย

พี่อ้ำล่ะ พี่อ้ำสวยไหม

เดี๋ยวพี่อ้ำก็เสียใจนะ

มายูมายูเราต้องเป็นเด็กที่ไม่โกหกนะลูก
มันพูดถูกแล้ว

ขอโทษหอมได้ไหม

หอมแก้มป๊าโชว์หน่อยเร็ว มานี่มาหอม

คนดูไม่เชื่อนะว่าหนูรักป๊าหนูต้องโชว์ ต้องโชว์หน่อยค่ะโชว์ความสวย สวัสดีเร็วมา มา สวัสดีพร้อมกันเอารายการหมดแล้วลูก หอมหอมหอม หอม